กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผมสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ สมาชิกวุฒิสภา
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
วาระนี้เป็นการให้ความเห็นชอบ บุคคล
ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
บุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อวันนี้ คือคุณเศรษฐา ทวีสิน
ซึ่งเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในการบริหารธุรกิจเป็นอย่างมาก
แต่ในวันนี้กำลังได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
ซึ่งจะต้องเป็นบุคคลที่มีความสามารถในการบริหารเศรษฐกิจของประเทศ
ซึ่งแตกต่างไปจาก การบริหาร ธุรกิจ
กับผมขออนุญาต ท่านประธาน กล่าวถึง นโยบายเศรษฐกิจ บางเรื่อง
เชื่อมโยงไปถึงทักษะในการบริหารของผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้
ผมขออภิปรายเรื่องนโยบาย
ซึ่งกำหนดให้ให้เงิน หนึ่งหมื่น บาทกับผู้ที่มีอายุเกิน สิบหก ปี
และให้ใช้จ่ายในเวลา หก เดือน ในรัศมีในรัศมี สี่ กิโลเมตร
นโยบายเช่นนี้ถือว่าเป็นนโยบายของการ กระตุ้นเศรษฐกิจ
ในช่วงเวลาที่ออกนโยบายนี้ ขณะนั้นเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัว
ในปี หกสาม นั้นเศรษฐกิจติดลบ อยู่ที่
และฟื้นตัวมาในปี หกสี่ ที่ขยายตัวที่ร้อยละ หนึ่งจุดห้า
และในปี หกห้า ขยายตัวร้อยละ สองจุดหก
นโยบายนี้ออกมาในขณะที่เศรษฐกิจกำลังฟื้นตัว

เพราะว่าในการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นต้องคำนึงถึงจังหวะเวลา
แต่ณวันนี้ไตรมาสแรกความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น
ขยายตัวร้อยละ สองจุดหก เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีที่ผ่านมา
แต่ในไตรมาสที่สองนั้นการขยายตัวลดลงเหลือร้อยละ หนึ่งจุด
เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมาของปีที่แล้ว
ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นไปได้ว่าอยู่ในช่วงของการรอการจัดตั้งรัฐบาลใหม่
เพราะว่าจากตัวเลขนั้น ปรากฏว่า
ตัวเลขที่ด้อยลงไปก็คือตัวเลขของการใช้จ่ายภาครัฐ
ตัวเลขของการบริโภคภาครัฐ
แม้กระทั่งตัวเลขของการส่งออกก็ลดลงไป
มีเพียงแต่ตัวเลขของการท่องเที่ยวเท่านั้นที่เติบโตขึ้นมา
เพราะฉะนั้นในจังหวะนี้ก็จะเห็นว่าเศรษฐกิจเริ่มจะชะลอตัว
ก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ใช้นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจได้
หลักการประการที่สองของการกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือ
เรื่องนี้ชัดเจนว่าเป็นการชั่วคราว
เพราะว่าจะดำเนินการให้เสร็จสิ้นในเวลาหกเดือน
ซึ่งเรื่องของเป้าหมายในการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นอาจจะมองเป็นสามเรื่อง
เรื่องแรกก็คือเรื่องบุคคลที่จะได้รับประโยชน์
ผมอยากจะเรียนว่านโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนั้น สามารถที่จะทำควบคู่

เพราะฉะนั้นการให้เงินหนึ่งหมื่นบาทนี้
ก็คือโปรยเงินไปทั่ว แจกเงินให้ครบทุกคน
แต่ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เรามีฐานข้อมูลของคนจนอย่างเพียงพอ
ที่สามารถจะแจกเงินให้ตรงเป้าไปกับคนจนเหล่านั้นได้
ก็หวังว่าทักษะในการบริหารของคุณเศรษฐาในในเชิงบริหารธุรกิจ
จะได้นำเรื่องนี้เข้าไปพิจารณาในการบริหารเศรษฐกิจ

นอกจากคำนึงถึงความเติบโต
ก็ยังคำนึงถึงการกระจายความเจริญ
ลดความเหลื่อมล้ำอีกด้วย
หวังว่านโยบายนี้คุณเศรษฐาจะได้พิจารณาว่า
จะให้ไปซื้อของในร้านค้าที่เป็นร้านค้าชุมชนจริง
ไม่ใช่ร้านค้าที่เป็นเครือข่ายขนาดใหญ่

มิฉะนั้นแล้วประโยชน์ที่จะได้กับชุมชน

แต่ถ้าหากว่าจำกัดขอบเขตเฉพาะร้านค้าชุมชนแท้ๆแล้ว
นอกจากกระตุ้นเศรษฐกิจก็ยังกระจายเศรษฐกิจไปอีกด้วย
หมายประการที่สามก็คือสินค้า
สินค้าที่กำหนดในการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้น
ควรจะเป็นสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ
ไม่ใช่สินค้าเป็นการทั่วไปไม่เช่นนั้นแล้วก็อาจจะไปใช้เงินนี้
ด้วยสินค้าที่ฟุ่มเฟือยด้วยสินค้าที่เป็นอบายมุข
ซึ่งอาจจะประสงค์กับการกระตุ้นเศรษฐกิจ
แต่ไม่ตอบรับกับเรื่องของการกระจายความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ
ไม่ตอบรับกับการลดความเหลื่อมล้ำ
ประการถัดไปในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้น
ก็คือต้องมีความโปร่งใส
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
แล้วก็ต้องชมผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
ที่ได้นำมิติใหม่ของความโปร่งใสมาใช้
ในการบริหารเงินในการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้
นั่นก็คือนำระบบบล็อกเชนมาใช้
เพราะว่าการบริหารเศรษฐกิจด้วยการแจกเงินที่โปร่งใส
นั้นจำเป็นจะต้องอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ระบบดิจิทัล
และระบบดิจิทัล จนถึงทุกวันนี้ที่ถึงขั้นสูงสุดคือระบบบล็อกเชน
ผมขอกราบเรียนท่านประธานสภาว่า
ก็คือเป็นเรื่องที่กระจายในเรื่องของข้อมูลออกไป
และทุกคนเป็นเจ้าของข้อมูลของตัวเอง
ไม่มีตัวกลางที่เป็นเจ้าของข้อมูลเหมือนกับเว็บที่สอง
เพราะเรื่องนี้ก็จะมีความโปร่งใสมาก
แต่ผมก็อยากจะเรียนว่าประสบการณ์ในการบริหารธุรกิจ
ของผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น
น่าจะต้อง พิจารณา ให้ละเอียดรอบคอบ
ถึงการวางโครงสร้างพื้นฐานบล็อกเชนอันนี้
ที่จะต้องรอบคอบในเรื่องเทคโนโลยี
ที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของกระบวนการต่าง
ที่จะต้องพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้อง
รวมถึงผู้ที่ใช้ระบบบล็อกเชนนี้ให้มีความเข้าใจอย่างแท้จริง

ถ้าหากเขาจะวางโครงสร้างพื้นฐานของบล็อกเชนให้ใช้ในเรื่องอื่นด้วย
ก็ฝากไว้ด้วยว่าคงจะต้องพิจารณาเรื่องของการวางโครงสร้างพื้นฐานของบล็อกเชนนี้ให้ดี
และเชื่อว่าทักษะในการบริหารธุรกิจของคุณเศรษฐาทวีสินนั้นสามารถที่จะนำมาปรับใช้
ผมขออนุญาตกล่าวถึงเรื่องในทางการเมืองว่า
เมื่อพรรคใดพรรคหนึ่ง หรือพรรคการเมืองหลายพรรคได้รวมตัวกันเป็นเสียงข้างมาก
เกินกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้ว
ก็แสดงว่าได้เป็นตัวแทนของคนไทยเกินกึ่งหนึ่งของผู้ที่ลงคะแนนเสียงทั้งหมด
จึงมีความชอบธรรมที่พรรคที่รวมตัวกันเกินกว่ากึ่งหนึ่ง
นั้นจะได้เสนอชื่อบุคคลที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
และเมื่อพิจารณาถึงคุณสมบัติของการเป็นนักบริหารธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ
ที่เชื่อว่าสามารถปรับทักษะในการบริหารให้มาบริหารเศรษฐกิจของประเทศชาติได้แล้ว
ผมจึงคิดว่าผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้คือ
ควรที่ได้รับความเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรี

ต่อไปเชิญท่าน